อีกหนึ่งเหตุไฟไหม้แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้โชคดีเหมือนข่าวที่พี่ก๊อฟเล่าไปนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตค่ะ
ขณะที่กำลังพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศช่วงปีใหม่
มีพี่สาวภรรยาวัยหกสิบวัยหกสิบเจ็ดปีอยู่บ้านคนเดียว
หนีไม่ทันค่ะถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาบ้านเลย
นี่ค่ะเป็นวินาทีที่หน่วยกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เร่งดับไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งใน แถว ซอยปุณณวิถี สามสิบ
ถนนสุขุมวิทย์หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะเขตพระขนงค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็รุดไปที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ดับเพลิงนะคะ
ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยบ้านเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
หลังบ้านเป็นโครงสร้างไม้มีรั้วรอบขอบชิดเนื้อที่ประมาณห้าสิบตารางวา
ก็เห็นว่าไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วบริเวณด้านหลังบ้านค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้น้ำฉีดสกัดเพลิงให้ไม่ลุกลามใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะคะเพลิงก็สงบลง
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเพลิงเกิดขึ้นที่ห้องรับแขกค่ะ
และห้องนอนชั้นล่างมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนด้วยชื่อว่านางสมทรงวงโพธิรัตน์อายุหกสิบเจ็ดปี
อยู่ในสภาพนั่งเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้ตามร่างกายผิวหนังมีรอยไหม้ด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งสถาบันนิติเวชแล้ว
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามนายนัทพงศ์ช่างชาญกุลเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็อยู่บ้านหลังติดกับบ้านเกิดเหตุค่ะ
นายนัทพงศ์เล่าให้ฟังว่า ไฟไหม้เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสักตีห้าสี่สิบนาที
มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ในบ้านคนเดียวเพราะว่าคนในบ้านเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศช่วงปีใหม่
ปกติผู้ตายเนี่ยนะคะเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงตีห้าของทุกวันก็จะตื่นไปตลาดตอนเช้าตรู่ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าคงออกไปตลาดแล้วอาจจะลืมเปิดเตาหรืออะไรสักอย่างทิ้งไว้
เพื่อนบ้านก็รีบปีนรั้วทุบกระจกเข้าไปนะคะพอทุบกระจกแตกปุ๊บเนี่ยกลุ่มควันก็โถมออกมาเยอะมาก
ตอนนั้นมืดมากมองไม่เห็นอะไรเลยก็ตะโกนเรียกชื่อป้าม่วยป้าม่วย
ม่วยนี่ก็คือชื่อของผู้เสียชีวิตก็คือนางสมทรงนี่แหละนะคะ
ตะโกนไปก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับก็ไม่รู้ว่า ป้าม่วยอยู่ในบ้านหรือเปล่า
แล้วอยู่จุดไหนของบ้านเพราะว่าควันเยอะมากมองอะไรไม่เห็น
จะเข้าไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วทำได้เพียงแค่ช่วยช่วยฉีดน้ำจากสายยาง
แล้วก็สาดน้ำจากถังเข้าไปช่วยกันดับระหว่างรอเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะมา
ซึ่งกว่าที่เจ้าหน้าที่จะมาเนี่ยก็ยี่สิบนาทีหลังจากที่โทรแจ้งไปค่ะ
แกคนแข็งแรงไม่ใช่คนเจ็บป่วยหรืออะไรแกคนแข็งแรงแกมีไร่
แกก็ไปอยู่ไล่ไปอยู่อะไรบ้างแปลว่าแต่ว่าถ้าปกติแล้วเนี่ย
บ้านนี้คือเขาอยู่กันสี่คน อยู่กันสี่คนไม่ใช่ว่าแกอยู่คนเดียวอยู่สี่คน
แต่อีกสามคนเนี่ยครอบครัวน่ะแกเป็นคนไม่มีแกไม่ได้มีครอบครัว
แกเป็นพี่สาวของแฟน พี่สาวแล้วก็เขาไปเที่ยวต่างประเทศแก
ส่วนมากช่วงปีช่วงสงกรานต์อะไรเนี่ยนะแกแกก็จะเป็นคนเฝ้าบ้าน
ตำรวจบอกนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของพันตำรวจเอกชัยพรวันประภาวัย หกสิบห้า ปี
เป็นอดีตรองผู้บังคับการกองมาตรฐานวินัยที่เกษียณอายุราชการไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆแล้วอยู่กันสี่คน แต่ว่าขณะเกิดเหตุพันตำรวจเอกชัยพรและครอบครัวรวมสามคนเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศกัน
ก็มีแค่ผู้ตายที่เป็นพี่สาวภรรยาเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เข้าตรวจสอบและสันนิษฐานเบื้องต้นว่า
ไฟไหม้น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรที่ปลั๊กไฟต่อพ่วงนะคะ
ก็จะมีการประสานเจ้าของบ้านแล้วก็สอบปากคำพยานอีกครั้งเพื่อสรุปสาเหตุต่อไป